ไทยรัฐทันข่าวช่วงนี้ดูปัญหาเรื่องของท่อระบายน้ำ
คือมีในทุกจังหวัดจริงเรื่องของท่อระบายน้ำแล้วมีคนตกลงไป
ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็คือตามต่อมาจากโลกโซเชียลหลังจากที่มีแม่รายหนึ่งค่ะ
โพสต์ภาพท่อระบายน้ำแล้วลูกเขาตกลงไปลูกเขาแค่ห้าขวบ
อันนี้เกิดขึ้นที่เทศบาลนครขอนแก่นจนบัตรเจ็บเลยนะคะ
ทีนี้ก็เลยมีการโพสต์ภาพขอให้เทศบาลเร่งแก้ไขด่วน
ล่าสุดมีความคืบหน้ามาค่ะเขาบอกว่าซ่อมแซมแล้วนะคะ
นางสาวธีรารัฐภูริธนาสินสัตว์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีก็โพสต์เฟซบุ๊กค่ะ
ว่าลูกชายวัยห้าขวบของเธอตกท่อระบายน้ำลึกเกือบมิดหัว
เพราะว่าแผ่นเหล็กที่เอามาปิดฝาท่อมันผูกพังแล้วอะค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดก็คือสามมีนาคมที่ผ่านมาที่ถนนอนามัย
ย่านโรงแรมสิริในเขตเทศบาลนครขอนแก่น
แล้วก็เลยวอนขอว่าให้เร่งซ่อมแซมโดยด่วนเพราะมันอันตรายจริงๆ
ล่าสุดวันนี้ค่ะผ่านมาสองวันห้ามีนาคม
นางสาวธีรารัฐอายุยี่สิบเจ็ดปี
แม่ของเด็กชายที่ตกท่อระบายน้ำบอกว่า
จอดรถหน้าบ้านกำลังจะเปิดประตูเข้าบ้าน

ปรากฏว่าระหว่างลูกชายและยายเนี่ยอ้อมไปหน้ารถ
เหยียบฝาท่อระบายอันนี้คือเธอเล่าย้อนให้ฟังนะคะ
ซึ่งเป็นแบบปูนแล้วพังลงไป
ลูกชายก็เลยตกลงไปในท่อเกือบทั้งตัว
คดีที่ยายจับมือไว้ก็เลยดึงหลานชายขึ้นมาแล้วก็ทำแผล
สาเหตุเกิดจากฝาท่อระบายที่หน้าบ้านมันผูกพังมานานมากแล้ว
และเธอเคยแจ้งไปที่เทศบาลนครขอนแก่นหลายครั้ง
หน้าบ้านตัวเธอเองทั้งแท้นะคะ
บอกว่าให้มาซ่อมแซมหน่อยแต่ว่าไม่มา
ยังไม่มีการซ่อมแซมนะคะจนกระทั่งเกิดเหตุกับลูกชายเธอเอง
ซึ่งเธอก็เลยอยากให้ทางเทศบาลรีบแก้ไข
ล่าสุดทางกองช่างของเทศบาลนครขอนแก่นเขาก็เลยไปซ่อมแซมให้แล้ว
ฝาท่อมาใหม่เลยนะคะแล้วก็ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย
ทางครอบครัวเนี่ยทำใหม่แล้วแบบนี้ใหม่เอี่ยมนะคะ โอ้โห
ครอบครัวผู้บาดเจ็บก็บอกว่าไม่ได้ติดใจอะไร
อยากให้ทางเทศบาลมันตรวจสอบสภาพท่อระบายน้ำ
เพราะมันใช้งานกันมานานให้อยู่ในสภาพที่ปลอดภัยที่สุด

ก็คงต้องไล่ตามเส้นทางนี้เลยแหละเพราะว่าคงสร้างพร้อมกัน
เนี่ยดีนะน้องไม่เป็นอะไรมากนะคะ

ใช่ ท่อ ชำรุดค่ะ อืมแล้วมีเหตุแบบนี้ตลอดค่ะ